ประกอบไปด้วยเชียงใหม่ลำพูนลำปางและแม่ห้องศร
เตรียมจัดกิจกรรมปั่นสองล้อท่องล้านนา

แข่งขันปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว
และจักรยานทางไกลทัวร์ล้านนาสี่จังหวัด
โดยทั้งห้ากิจกรรมจะจัดขึ้นในระหว่างเดือนพฤศจิกายน